ด้วยเรื่องราวที่เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
มีคนที่โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
บอกว่ามีวัยรุ่นที่ไปคลุ้มคลั่งถือปืนไล่ยิงชาวบ้าน

ก็ถูกวัยรุ่นคนนี้พยายามขับรถชน
แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นลูกของตำรวจด้วย
บอกว่าพ่อเนี่ยเป็นตำรวจใหญ่อยู่ที่นนทบุรี อ่า

แต่ว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ขณะเกิดเหตุไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ฮะ

พยายามจะชนเขา รถเก่งคันนี้
พุ่งชนผมแล้วไงผมโดดหลบทัน Yeah.

คนที่จะถูกชนก็เสื้อสีขาวเนี่ยฮะ
ดีนะมอไซค์สวนมาเนอะ ประกอบอะไรไปเรื่อยหรือทนายช่วยแนะนำ
ก็ชี้ภาพให้ดูว่าวันเกิดเหตุเป็นแบบไหนยังไง
แล้วก็ยังขับตามไปแบบนี้ด้วยนะครับ
เนี่ยผมเดินมาเนี่ยมันพุ่งใส่ผมแล้วเนี่ย
นี่เห็นไหม

ใช้คำว่าบ้าคลั่งได้ไหมคะเนี่ย คือยังไงก็ไม่เลิกอะใช่ไหม
นี่ถ้าเกิดว่าดูพฤติการเข้าองค์ประกอบเรื่องของพยายามฆ่าเลยนะคะ
ใช่ คุณขับรถพุ่งชนเขาเลยหลายครั้งด้วยใช่ไหม
ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
พยายามขับรถยนต์พุ่งชน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะ
เนื่องจากไม่พอใจที่รอปภคนนี้เข้าไปห้ามปราม
ขณะที่ตัวเองกำลังเอะอะโวยวายในพื้นที่ของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าฝากแชร์ด้วยนะครับ
พยายามฆ่าผมนะครับขับรถชนผมสองครั้ง
เป็นลูกตำรวจใหญ่คลุ้มคลั่งถือปืนไล่ยิงชาวบ้าน
เราไปบอกให้ออกไปนอกพื้นที่รับผิดชอบของเรา
แต่เขาไม่พอใจ ขับรถพุ่งชนเราสองครั้งแต่หลบทัน
แล้วก็ยังบอกเพิ่มเติมบอกว่าใหญ่แค่ไหนไม่รู้
แต่เดี๋ยวไปเจอกันในชั้นศาล
เพราะว่าคนที่ขับรถพุ่งชนเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นลูกของตำรวจ
บอกว่าเป็นนักศึกษาและจะอยู่เหนือกฎหมายได้อย่างไร
เป็นลูกตำรวจแต่ไม่รักษาเกียรติของพ่อเลยนะ
คนที่เขาโพสต์เอาไว้ก็บอกแบบนี้นะครับ
ก็มีการตั้งคำถามกลับไปนะคะ อืม
ผู้โพสต์ที่เราตรวจสอบไปนะครับ
พบว่าก็คือนายสิริชัยพระอบเหล็กอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แล้วก็เป็นอาสาสมัครของตำรวจภูทรคลองหลวงปฐุมธานีด้วยนี่ครับ
วันนี้เราก็ตามไปเจอมาแล้วก็ไปสอบถามมานะครับ
นายสิริชัยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ตอนนั้นกำลังนั่งทำงานอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
มีจักรยานยนต์รับจ้างวิ่งมาบอก
ว่ามีวัยรุ่นขับรถเข้ามาที่ลานจอดรถของคอนโด
ในพื้นที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
พร้อมกับชักปืนลูกโม่ไทยประดิษฐ์ขึ้นมาเอะอะโวยวาย

พบว่าชายวัยรุ่นคนนี้ยืนถือปืนอยู่

แล้วก็ขอบอกว่าออกไปนอกพื้นที่เถอะ

กลับตะโกนบอกว่าเขาเป็นลูกตำรวจ
มีปัญหาอะไรเดี๋ยวไปคุยกับพ่อเขา
จากนั้นก็โทรศัพท์ให้คุยกับพ่อของผู้ชายคนนั้น

ไม่ได้ต้องการจะควบคุมตัวชายวัยรุ่นคนนี้อยู่แล้วนะ

ก็บอกว่าเออกลับไปกันแล้วกัน

แต่พอผู้ชายวัยรุ่นคนนี้เดินไปขึ้นรถ

ทำให้ชนเข้าอย่างจังเลยรั้วเหล็กเนี่ยนะ
ก็เสียหายก่อนที่วัยรุ่นคนนี้จะขับรถหลบหนีไป แล้วก็เรียกน้องออกมา

หันมาเห็นทันก็เลยหัก กระโดดออกด้านข้างก็เลยทำให้รอดไปแล้วน้องไปกลับรถมาครั้งที่สามมาพุ่งชนผมอีกแต่ว่าผมดึงแผงกั้นของหอพักมากันไว้เลยทำให้ผมไม่ได้รับอันตรายครับ

เพื่อเอาชีวิตรอดเพื่อความปลอดภัย
คือนายสิริชัยเนี่ยเขาเป็นรอปภที่ดูแล
ไซส์งานก่อสร้างอยู่ใกล้กับคอนโดที่ชายวัยรุ่นคนนี้ไปก่อเหตุ

แล้วเขาก็เป็นอาสาของตำรวจสพคลองหลวงด้วยไง
ทีนี้พอมีวินจักรยานยนต์รับจ้างมาบอกว่าเนี่ยมีคนมาอารวาสอยู่เขาเลยรีบไปดู

ใช่จะไปช่วย ไปจะได้ไม่มีคนแบบ บาดเจ็บหรือว่าอะไรนะ
ปรากฏว่าก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปนะครับ
ก็มีคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างในวินแถวนั้นนะครับ
ที่ยืนยันว่าวัยรุ่นคนนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยมาก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดมาก่อนแล้วนะ
ก็นายสุริชัยไปแจ้งความไว้นะครับ
ในข้อหาพยายามฆ่าแจ้งไว้แล้วที่สพคลองหลวง
แล้วก็เอาปืนที่แย่งจากวัยรุ่นคนนั้นมาได้

ตำรวจก็เตรียมจะออกหมายเรียกเจ้าของรถผู้ชายคนนั้น
ให้มารับทราบข้อกล่าวหานะ
เดี๋ยวก็ต้องดูว่าเป็นลูกของตำรวจจริงหรือเปล่าอะไรยังไง
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ พอก่อเหตุขับรถชนแล้วเนี่ยนะ
ตามรายงานข่าวบอกว่าได้ขับรถไปกลับรถที่คลินิกมิตรไมตรีที่อยู่ใกล้ๆกัน
แล้วก็ย้อนมาชนแผงกั้นของหอพักที่เอามากั้นไว้
แผงกั้นจนกระจกมองข้างหลุดแล้วก็ขับหลบหนีไป
ก็แจ้งความไว้ที่สพคลองหลวงแล้วนะครับสำหรับคนที่เขาจะถูกชน